เปเป้ไม่ถอยครับจิ้มลำตัวอีกที

อาศัยลูกเก่ากระดูกประสบการณ์ครับตวนเป๋

โยกเข้ามาวางแข้งขวาวางแข้งซ้ายดึงแล้ว
คืนด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วคืนอ่าจังหวะคนละดอกคนละทีครับแล้ว
ศอกขวาเจอแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายโอ้โหมากันคนละดอก
คนละทีครับ โอ้โหมันจริงๆครับวางแข้งซ้ายขุนพลน้อยเดิน ทำยังไงครับโอ้ วางแข้งซ้ายปิดท้ายครับครบห้ายก เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้ โหมัน

ขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับ
กับทางด้านตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างนครศรีธรรมราชกับบุรีรัมย์
โอ้โหเป็นเมืองยอดมวยทั้งคู่ครับ
มาจากเมืองยอดมวยเลยครับ

คุณพลน้อยพยายามจะเข็นและเสียบซ้ายคืน

พลน้อยเดินชนเข้ามาอีกทีครับ

นี่ครับบิดนิดเดียวครับ
จังหวะฟันศอกแต่ละทีน่ากลัวจริง